คุณผู้ชมครับดูเหตุการณ์นี้หน่อยที่อุตรดิษฐ์นะฮะ
ผู้ชายคนหนึ่งมีอาการทางจิตนะครับ

เลยต้องใช้ปืนไฟฟ้าสยบนะฮะ

กลับไป

ใจเย็น
เอาเดินเข้าเดี๋ยวมา

นี่ฮะ นี่คือใช้ปืนไฟฟ้าไปก่อนแล้วนะฮะ
ค่ะจังหวะที่แบบวิ่งกรูลงมานั่นคือยิงปืนไฟฟ้าไปแล้วใช่ไหม
แต่เหมือนเขาลุกขึ้นมาได้อีก โอ้โหนี่

พอลุกขึ้นมาก็วิ่งเข้าไปด้านในบ้านอีก
เลยต้องเข้าไปด้วยการใช้ไม้งามสยบ

คือผมว่าคือถ้าโดนจังเนี่ยอาจจะเอาอยู่
อาจจะเป็นจังหวะโดนไม่จังอะไรไปอย่างนี้หรือเปล่า
เพราะปืนไฟฟ้าความจริงแล้วเนี่ยโอ้โหประสิทธิภาพมันสูงมากนะ
ใช่ค่ะส่วนใหญ่ก็คือน็อกช็อกไปทุกรายเลยนะ
อาจจะแบบจังหวะไม่เข้าเป้าหรือโดนไม่จังหรืออะไรยังไงนะครับ
พอเขาลุกขึ้นมาได้เนี่ย ก็เลยต้อง ขึ้นไปบนบ้านแล้วก็ใช้ไม้งาม

ผู้ชายคนนี้อายุหกสิบปีนะฮะคลุมคลั่งอยู่ในบ้าน
ที่บ้านเขาเลยแจ้งสพเมืองอุตรดิษฐ์ให้มาช่วยระงับเหตุนะครับ
อยู่ที่ตะมนต์ท่าสานะครับท่าเสานะฮะบ้านหลังนี้นะครับ
สายตรวจก็มาสุดท้ายก็สามารถควบคุมตัวเอาไว้ได้
ก็ต้องส่งไปโรงพยาบาล ไปรักษาไปบำบัดกันต่อไป

ชาวบ้านบอกต้องแจ้งเจ้าหน้าที่อะไม่งั้นก็